ข่าวเย็นไทยรัฐอยู่กับคุณผู้ชมครับ

แต่ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุเข้าไปในบ้านผู้ใหญ่บ้าน

ไม่สามารถจะมีเอกสารไปชี้แจง
ไปยื่นแถลงต่อตำรวจต่อสารได้ว่า

นี่แหละครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์รูปแล้วก็ข้อความ

ต่อมาผู้สื่อข่าวนะครับไปพบนายธวัชชัย

น้าดวนน้าดวนคือผู้ชายคนนี้ฮะ

พัฒน์จันทึกอายุสี่สิบเจ็ดปี

ลักทรัพย์แล้วก็บุกรุกเคหาสถาน

เอกสารใบนัดตรวจอาการจิตเวท

เนี่ยเล่าบอกว่าชาวบ้านเขารู้กันนะ

หรือลำดวนเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท

มาพบว่าถูกคุมตัวอยู่ที่บ้าน

หยิบเงินติดมือมาสิบห้าบาท
พยายามเจรจากับผู้ใหญ่แล้วนะ

ย้ายไปขอลอง

เล่าบอกว่าที่เอาเรื่องมาโพสต์เนี่ยนะ

เตรียมยื่นอุทธรณ์นะครับหลังจากสารชั้นต้น

โดยไม่รอลงอาญาด้วยนะครับเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เก็บขวดเดินไปทั่ว ตรงที่แกเข้าอะสมัยก่อนมันเป็นโต๊ะสนุก
แล้วแกแต่ก่อนแกเคยไปลิงแทงสนุกตรงนั้น
ก็อาจจะเป็นสมองแกก็ไม่ปกติเนอะแกเข้าไปเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร

บางทีถามแกมีเงินฝังอยู่ข้างโอ่งแปดหมื่นเก้าหมื่นเนี่ยบางที
นะครับเพราะสติแกไม่ดีโทษสองปี ไม่รอลงอาญา
ตอนนี้ผมก็ไปจริงๆแล้วผมก็เอาทองไปจำ
แล้วก็เงินส่วนหนึ่งไปประกันตัวแกมาในราคาสามหมื่นบาท
แล้วก็จะพยายามหาทนายให้ยื่นอุทธรณ์
เพื่อจะเอาใบแพทย์ว่าแกสติไม่ดีไปยื่น

ครอบครัวบอกโอ้โหเฉพาะชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยครับ

แต่ก็ยังหวังว่าว่าจะได้รับความเป็นธรรมที่ยื่นอุทธรณ์ไป
ตำรวจสพนสาหร่ายระบุว่าผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแจ้งว่าถูกนายลำดวนเข้าบ้านมาหลายครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่มีเอกสารนะฮะ
ใบรับรองการเป็นผู้ป่วยจิตเวทมายืนยัน
ก็จึงดำเนินคดีไปตามพยานหลักฐาน

มาฟังผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตะบนหนองสาหร่าย
ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่แจ้งความดำเนินคดีในลำดวนบ้าง

เคยแจ้งญาติให้ส่งตัวไปรักษาแล้ว
แต่เห็นว่าก็ถูกปล่อยตัวกลับมาอีก

คือผู้ใหญ่มีลูกสาวเก้าขวบกับสิบขวบนะ

ก็ถือว่าเด็กอยู่ในอันตราย

แต่เขาเนี่ยดำเนินคดีแค่นี้

เอาลองฟังความอีกข้างหนึ่งฮะ เดียวกันครับ

กลางดักกลางดื่นนอนไม่หลับนอนไม่ลงนะครับ

หลายครั้งยิ่งครั้งล่าสุดที่แจ้งนี่คือสามครั้งติดในวันเดียว

แล้วพอแจ้งก็เป็นแบบนี้แหละครับครับผม
แม้กระทั่งการที่ผมไปตักเตือนญาติญาติเองนั่นแหละครับ

อย่างไรก็ตามนะฮะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
การดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ส่วนการยื่นอุทธรณ์ก็ถือเป็นสิทธิกับผู้ต้องหานะครับ
แต่ท่านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า

เขาถือว่าเขาเป็นผู้เสียหายครับ
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะ